สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับพิชชี่วรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
เริ่มกันที่ก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะพบกับญี่ปุ่นนะคะในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
นัดที่สองกลุ่ม บี ค่ะ ซึ่งสถิติก่อนเกมจะเป็นอย่างไรที่ทั้งสองทีมจะพบกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรวบรวมมาให้ดูกันค่ะ
มาเริ่มกันที่สถิติตามบันทึกของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่านะคะ
ทั้งคู่พบกันมาแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งด้วยกัน เป็นญี่ปุ่นที่ชนะไป สิบสาม ครั้งค่ะ
เสมอกัน สาม ครั้ง และช้างศึกทีมชาติไทยชนะได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น
โดยตลอด สิบเจ็ด นัดนะคะ ทีมชาติไทยยิงได้ สิบเอ็ด ประตูค่ะ
และทีมชาติญี่ปุ่นยิงได้ถึงสี่สิบสามประตู
ซึ่งครั้งเดียวที่ไทยชนะได้ก็คือเกมอุ่นเครื่องที่สนามสุพัชลาศัย
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือว่า สิบเก้า ปีที่แล้ว
และในเกมนั้นค่ะไทยก็ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะคะ
โดยนักเตะที่ยิงได้สองประตูให้กับทีมชาติไทย
ก็คือซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุญสือทีมชาติไทยคนปัจจุบัน
เรื่องราวที่น่าสนใจของคู่นี้นะคะมีนักเตะทีมชาติไทยชุดปัจจุบันสามคนค่ะ
ที่เคยพบกับญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันแปด หรือว่า แปด ปีที่แล้ว
ในเกมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบ รอบคัดเลือกโซนเอเชียค่ะ
นั่นก็คือสินทวีชัยหาไทยรัตนกุล ธีรศิลป์แดงดา และก็ธนาชนะบุตร
อย่างไรก็ตามนะคะเกมล่าสุดที่ทีมชาติไทยสามารถยันเสมอญี่ปุ่นได้คือการแข่งขันในศึก ยู สิบเก้า ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ไทยเป็นเจ้าภาพในปี สองพันสิบเอ็ด
ซึ่งไทยก็เสมอกับญี่ปุ่นศูนย์ประตูต่อศูนย์นะคะ แล้วก็มีห้านักเตะไทยที่อยู่ในชุดนั้นด้วยค่ะ
ประกอบไปด้วยชนาทิพย์สงกระสิน ธนบูลเกษารัตน์ อดิศรพรหมรัตน์ พีรพัฒน์นชยา และก็นฤบดินทร์วีรวัฒโนดม
ส่วนทีมชาติญี่ปุ่นในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกหนนี้นะคะ พวกเขาไม่เสียประตูให้กับทีมใดเลยในรอบสองที่ผ่านมา
ซึ่งก็เป็นการแพ้เกมแรกด้วยค่ะ และในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกนะคะ
ญี่ปุ่นก็สามารถยิงประตูนำคู่แข่งได้ทุกเกม เก้า นัดติดต่อกันมาแล้ว
ขณะที่ทีมชาติญี่ปุ่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สี่ ครั้งหลังสุดนะคะ
พวกเขาก็คว้าสิทธิ์ไปเล่นในรอบสุดท้ายได้ทุกครั้งและก็ไม่เคยแพ้คู่แข่งสองนัดติดต่อกันเลย
แม้แต่ครั้งเดียว ทั้งนี้นะคะทีมที่แพ้ในเกมระหว่างไทยกับญี่ปุ่นในค่ำคืนวันนี้ค่ะ
จะทำให้คะแนนสะสมฟีฟ่าลดลงถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ คะแนน และก็จะทำให้อันดับของทีมที่แพ้
ตกลงมาเกินสิบอันดับเป็นอย่างน้อยค่ะซึ่งถ้าหากว่าทีมชาติไทยแพ้ให้กับญี่ปุ่นนะคะ
ก็จะเสียอันดับหนึ่งของอาเซียนให้กับฟิลิปปินส์ทันทีค่ะ โดยเกมระหว่างทีมชาติไทยกับญี่ปุ่นนะคะ
ก็จะแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
ทีมชาติไทยนะคะจะสวมชุดสีน้ำเงินส่วนทีมชาติญี่ปุ่นสวมชุดสีขาวค่ะ
ขณะที่ผู้ตัดสินในเกมนะคะเป็นผู้ตัดสินจากอิราณค่ะ